อย่างพี่เอิญจิรวรรณค่ะอดีตนักร้องชื่อดัง
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นผู้บริหารโรงเรียนแล้วนะคะเขามีครอบครัว
มีลูกมีทุกคนที่เขาเป็นห่วง
เพราะฉะนั้นเขาเล็งเห็นในเรื่องของความสำคัญในเรื่องนี้ค่ะ
ร่วมด้วยทีมผู้บริหารก็เลยจัดอบรมการผลิตหน้ากากผ้าเย็บมือ
เป็นหน้ากากผ้าเย็บมือแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ด้วย

เมื่อวานนี้ในการทำกิจกรรมพี่เอิญก็มีการจัดโต๊ะให้ห่างกันหนึ่งเมตร
ตามที่อย่างที่คนรณรงค์กันไว้นะ
ว่าต้องมีระยะห่างของสังคมกันนิดนึงช่วงนี้
ให้ความสำคัญกับการป้องกันโรคโควิดสิบเก้านะคะ
เองบอกว่าตอนนี้ครอบครัวก็เน้นอยู่บ้านมากขึ้นนะคะ
สอนลูกให้ระมัดระวังรักษาสุขภาพอนามัยเป็นหลัก
แล้วก็ไม่ลืมให้กำลังใจคุณหมอและพยาบาลด้วย
ช่วยกันรณรงค์อยู่บ้านปลอดเชื้อเพื่อชาติด้วยค่ะ
สำหรับ ครอบครัวนะคะ
ตอนนี้ก็มีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น
เพราะว่าหลายส่วนเราก็จะไม่ได้ออกไปในที่ชุมชน

เราก็จะต้องบอกให้ลูกเรารู้ถึงสถานการณ์
พยายามหากิจกรรมที่เขาสนใจหรือชื่นชอบ
ที่สามารถทำร่วมกันกับสมาชิกภายในครอบครัว

เราอยากจะส่งกำลังใจไปให้ทางบุคลากร
ทางการแพทย์นะคะคุณหมอพยาบาลทุกคน
ถือว่าเป็นด่านหน้าในการดูแล
ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ทุกวันนี้เพิ่มขึ้นทุกๆวันนะคะ
ก็ต้องส่งกำลังใจให้ทุกท่าน
ส่วนเรื่องผลงานเพลงใหม่ที่จะรวมตัวกันกับเพื่อนศิลปินหญิงยุค เก้า
ตอนนี้นะคะพี่นาตาลีเขาก็ขอไปทำภารกิจกับสามีเพราะว่าเพิ่งแต่งงานไปเนาะ
แต่ว่าหลังจากโควิดซาค่ะพี่เอิญบอกว่ากับเพื่อนทุกคน
อาจจะมารวมตัวทำซิงเกิลกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะ
ก็ต้องรอติดตามผลงานกันต่อไปนะคะ